เจ้าพ่อพระยานรินทร์สงคราม ท่านอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า
ลูกๆหลานๆคนที่นี่ขอยศขอตำแหน่ง ขอหน้าที่การงาน
ได้โชคได้ลาภเป็นหมื่นเป็นล้านทั้งหมดทั้งสิ้น
คุณแจ็คคุณจิลกุมารทองฮะผีผู้หญิงยิ่งวิ่งตามรถคุณ
เห็นเกือบทุกโค้ง ทุกโค้งพอโค้งสุดท้ายเขายิ่งวิ่งหนีเรา
หายไปเลย เสียง
ใหญ่ดุมาก ผีใหญ่คือ ผีที่ ผีใหญ่ ผู้คุม

สัญญากับกู แล้ว นะ กูเอา ไว้